หมากในงานแต่งงานของตลกร้อยล้านนะคะ ตุ๊กกี้สุดารัตน์แล้วก็คุณบูบูกำธรนั่นเองนะคะ
เรียกได้ว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะดูขบวนข้างในกันนะคะ
ว่าเขารำกันเป็นยังไงบ้างค่ะ
ตามหาเจ้าบ่าวกันหน่อยนะคะ
เจ้าบ่าวอยู่ด้านหลังค่ะ และนี่นะคะก็เป็นประเพณีทางอีสานแท้ๆเลยนะคะ
เป็นการรำที่สวยสดงดงามจริงๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งในและนอกวงการที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตา

ตอนนี้เรายังตามหาเจ้าบ่าว
เรียกว่าม่วนชื่นม่วนกันคักๆเลยนะคะ
ไม่บ่อยมากนะคะที่เราจะเห็นประเพณีการแห่ขันหมาก
ที่เรียกว่าเป็นอีสานแท้ๆแบบนี้นะคะ
เรา พาคุณผู้ชมบุกกันมาถึงที่นี่เลยนะคะ
อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี
เราตามหาเจ้าบ่าวกันนะคะ มีพี่มัมคาราบิกด้วยค่ะ พี่มัมค่ะ
อันนี้ก็เป็น กลองยาวนะ
คะ สังเกตได้ว่า
เจอเจ้าบ่าวแล้วค่ะ
งานนี้มีคุณอีทโปงลางด้วยนะคะ

ก็จะมี เครื่องเครื่องมั่นนะคะของหวานขนมหวานที่เป็นสัญลักษณ์ของ พิธีมั่นนั่นเองนะคะ
งานนี้มีพี่อีทโปงลางนะคะ ก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอทางนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดู วง วงกลองนะคะ แล้วก็ฟ้อนรำที่อยู่กันข้างหน้าค่ะ
แล้วก็ไปดักรอพี่บูบูอยู่ข้างหน้านะคะ
ค่ะคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมการไลฟ์สดครั้งนี้นะคะก็เป็นตอนนี้นะคะ
เป็นบรรยากาศพิธีแห่ขันหมาก ในงานแต่งงานของตลกสาวร้อยล้านนะคะ
คุณตุ๊กกี้สุดารัตน์แล้วก็คุณบูบูกำธรนั่นเองค่ะ เรียกว่าคึกคักม่วนกันหลายๆนะคะ
เราบุกกันมาถึงที่อำเภอวัง
สามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของฝ่ายเจ้าสาวนั่นเองนะคะ
โอ้ยเห็นแล้วก็อยากรำเข้าไปด้วยค่ะ

คะ เพราะว่าเป็น
ธรรมเนียมประเพณีของอีสานบ้านเฮาแท้ๆเลย
ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวเข้าปากทางหน้าบ้านของเจ้าสาวแล้วนะคะ

ว่าเจ้าบ่าวจะเจอประตูเงินประตูทองโหดมากน้อยแค่ไหน

ความสนุกสนานของพิธีแห่ขันหมากนะคะ
ก็คงหนีไม่พ้นการที่ได้เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวมาฟ้อนรำสร้างสีสันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดู ขบวน รำนะคะของนักเรียนนาฏศิลป์ที่อยู่ด้านหน้าค่ะ

นี่ก็เป็นอีก โชว์หนึ่งนะคะที่นำขบวนขันหมากของคุณบูบูกำธรค่ะ
เป็นอะไรที่สวยงามจริงๆค่ะ

แก๊งของเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว เอ่อแต่ละคนโชว์ลีลาแดนกัน อย่างม่วนหลายๆค่ะ
ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียว

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

ย
เพื่อรับความรับทราบของคุณ
สายอะ
ขาย
ไม่ได้ชาร์จมา
เพื่อรับความรับทราบของคุณ
เพื่อรับความรับทราบของคุณ
เพื่อรับความรับทราบของคุณ
เพื่อรับความรับทราบของคุณ
เพื่อรับความรับทราบของคุณ
เพื่อรับความรับทราบของคุณ

เพื่อรับความรับทราบของคุณ
อันนี้ก็เป็นการโชว์ลีลาของทีมโปงลางนะคะ
มาร่วมแสดงความยินดีกับ
เพื่อรับความรับทราบของคุณ
เพื่อรับความรับทราบของคุณ
เพื่อรับความรับทราบของคุณ
ถือว่าเป็นพิ
ธีแห่ขบวนขันหมากที่ เรียกรอยยิ้ม
ความสุขสนุกสนานให้กับ
อากาศที่

แต่ว่าแดดอาจจะแรงนิ

เพื่อรับความรับทราบของคุณ

บ้านเจ้าสาวป้ายแดงแล้วล่ะค่ะ เราก็จะมาลุ้นกันนะคะว่าคุณบูบูนั้นจะผ่านประตูเงินประตูทองไปกี่ด่านกี่ประตูนะคะ
แล้วภารกิจที่คุณบูบูจะผ่านนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นพิธีแห่ขบวนขันหมากของชาวอีสานแท้ๆนะคะ ในงานแต่งงานของตลกสาว ตุ๊กกี้สุดารัตน์และก็คุณบูบูกำธรนะคะ ซึ่งทั้งสองคนคบหาดูใจกันมานานกว่า สิบสอง ปีเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ จัดงานวิวาห์สุดม่วนซื่นม่วนคักๆหลายๆเลย
ดูจากหน้าเจ้าบ่าวนะคะ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยทีเดียวค่ะ
มีเพื่อนๆเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะที่มาร่วมแสดงความยินดี
ถึงพี่
อีทโปงลางด้วย
อันนี้ก็เป็นวงกลองยาวนะคะ
ที่เป็นกลิ่นอายของอีสานแท้ๆเลยทีเดียวค่ะ

พุทธาวดีนะคุณพ่อใช้ไหมฮะ อันนี้ก็ไม่ได้มาจากที่ใดมาจากที่ใดๆนะครับ เป็นแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์นะครับ นี่นะฮะ ของบ้านเราว่าได้ใช่ใช่ น้องเราเข้ากันได้ดีนะ
และตอนนี้นะคะพี่อีทโปงลางก็ ขอ จัดเสียงพิณนะคะ เย็นอยู่ข้าง
ตอนนี้นะคะเราล่าจะถึงหน้าบ้านของเจ้าสาวแล้วค่ะ
เจ้าบ่าวมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับพี่อินโปงลางค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นพิธีการแห่ขบวนขันหมากในงานแต่งงานของตุ๊กกี้สุดารัตน์ค่ะ แล้วก็คุณบูบูกำธรนะคะ

อยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ หน้าบ้านของเจ้าสาวนะคะ
ก็กำลังจะฝ่าประตูเงินประตูทองนะคะ

แล้วคือไพนี่ติดโทรฯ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

เรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
อีกหาที่เข้าเสิร์ฟก่อนจะไหน
ประเภทนี้มาขอสาวแถวอีสานมันต้องร้องหมอลำปกติ
ก็จะแรปเป็นหมอลำแต่วันนี้ไม่ไหวนอนดึก อะ ค่ะพี่อีทนะคะ ขอลงมือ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

โอเคปลาเปิดง่ายง่ายเลยนะคะเราเปิดให้แล้วค่ะให้แล้วนะคะ
เอาให้ไหลประตู เอาละเปิดประตูเอ๊ะ อ่า อ้าว เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย ต้องกระดกอะไรเล็กน้อยนะคะโหเป็นความ ม่วนชื่นหลายๆเลยนะคะ
กับพิธีแต่งงานนะคะของ คุณตุ๊กกี้สุดารัตน์
แล้วก็พี่บู บู กำธรนั่นเองนะคะ เปิด เดี๋ยว วันนี้อืม ซองเดียวเช้านั่นเอ้า เอ้า เจ้าบ่าว ใจถึง ซองเดียวเหรอคะ อ้าวเจ้าบ่าวใจ บ้าง สอง ซองอ่าสุดส่วนในผม มื อ แต่ มาโตโหน เงินเงินไม่ทำอะไร
สังเกตได้ว่าประตูเงินประตูทองนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณสี่ด่านนั่นเอง
แต่ละด่านก็ ฝ่าฟันมาด้วยความไม่ยากลำบากเท่าไหร่นะคะ

ไปมา คุณเคยเป็นอะไรกับประตูเงินประตูทองประตูเงินนี่ครับเคยเป็นอะไรกันครับ เคยพลาดอยู่สองครั้งครับผม ใส่ซอกคอเลยใส่เลย อ่าตอน อ๋อเป็นความสนุก
สนานนะคะผ่านไปได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะดูเหมือนว่า หมด แล้ว นะคะ ประตูเปิดแล้วนะคะ ประตู เปิดแล้ว ปรบมือ เสีย

ให้ต้นกล้วยกับต้นอ้อยเข้าบ้านก่อน

หวานของที่นำ มา สู่ขอนะคะ พร้อมเข้าบ้านพร้อมเลยนะคะโอ้ ลูกสาวบ้านนี้ขออย่าง อีหลีเด้พี่โบโบเอ้ย
ตอนนี้เรามาถึงที่พิธีจัดงานนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณตุ๊กกี้นั่นเองนะคะ
อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ
เอามาตอนนี้เลย เอาเอากล้วยมาก่อนค่อยเอาอ้อย เอาแป้งแป้งก่อนแป้งก่อนเอากล้วย
จะเอากล้วยไปกินเองหรือไปไหนครับ เอาไปต้นที่คุณ
ผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะ ของงานแต่ง ตลกสาวยังอีกครับ
ตุ๊กกี้สุดารัตน์กับคุณบูบูกำธรนะคะ ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบสอง ปีนะคะ
วันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีแล้วนะคะ ที่จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์สุด
ชื่นมื่นนะคะม่วนกันหลายๆคักๆเลยนะคะ
ถ้าใครที่ได้ชมตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆนะคะ ก็จะได้เห็นกันว่า
ขบวนแห่ขันหมากนะคะ มีความเป็นอีสานบ้านนาจริงๆเลยนะคะ
เรียกได้ว่า สะท้อนให้เห็นถึงประเพณีอันเก่าแก่นะคะที่มีมายาวนานค่ะ
เดี๋ยวเราจะ รอจนกว่าจะเจอเจ้าสาวป้าย แดง นะคะ อ่า เอาเดี๋ยวคุยกันเลยครับ นี่ครับเป็นการเจรจากันก่อนนะครับเพราะว่า
ต้องมาขออยากเจ้าบ่าวกับเขาเนี่ยขึ้นกันครับพี่น้องครับเขาก็ไว้มาไปส่งกันที่กัน ซึ่งก็มี พี่น้อง ชาวบ้านในละแวกนี้นะคะ รวมไปถึง เพื่อนฝูงทางทั้งในและนอกวงการ เจ้าบ่าว โอ้โห
มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยนะคะ
เราสังเกตได้ว่าภายในงานนะคะ ทุกคนจะ เน้น เสื้อผ้านะคะที่เป็นสีเขียวค่ะ ถึงตาเจ้าสาวเราก็จะมีให้เขาไหม ยอมไหมครับ
เนื่องจากเขาว่ากันว่าสีเขียวนั้นนะคะ จะทำให้ชุ่มชื่นตานะคะ ชุ่มชื่นใจค่ะ
ไอ้นี่มันคล่องเหมือนเคยแต่งมาหลายรอบแล้วไอ้นี่ อ้าวเปิดแล้ว เสียงประตูแอค่ะ
ตอนนี้ประตู ด่านสุดท้ายนะคะได้เปิดแล้วนะคะ เข้ามาเข้ามาเชิญเชิญเชิญพี่น้องทางทางคุณ เฮา เจ้าบ่าวเฮามาหาผู้สาวเฮาเจ้าสาวเฮาโอ้ผู้จบผู้งานอยู่ทางใน เฮาคนน่ะ ค่ะ ค่ะ บรรยากาศ
หรือว่าบริเวณโดยรอบของงานนะคะ เรียกได้ว่า เป็น แบบอีสานแท้ๆนะคะ
มี มีกระทงบายสีด้วย นะคะ ตอนนี้ นะคะ ดิฉันจะ พยายามพา คุณผู้ชม เข้าไป เจอกับเจ้าสาวนะคะ เอา เมื่อกองข้างนอกมาแต่ว่ากองแล้ว โอ้มันเงินงามเถอะเนาะ เงินเจ้าสาวเขานี่พ่อ คุณนะ
พยายามพาเข้าไปนะคะแต่
จะได้ อ๋อมีดีเจต้นหอม ด้วยนะคะ หอม นี่ละ เมื่อนี้ พี่น้องเข้าทั้ง บูบูนะครับที่ว่า ขอเจ้า สาวนะ ครับขอเจ้าสาว นะคะ นี่ก็เป็นอีกประตู เงินประตูทองอีก ด่านหนึ่งค่ะ
ที่ยัง ยังไม่ ถึง ตัว เจ้าสาว เลยนะ คะ ทางว่างสามหมอที่ว่าจังไดน้อทาง ผลน้อยอี พ่อ อะอี พ่อเป็นผู้
อันนี้มีเพื่อนสาวสุดซี้ค่ะ คุณดีเจต้นหอมนะคะ
ก็มาร่วมแสดงความยินดีพี่มัมด้วยนะคะ
ค่ะ พี่คุณบุ๋มปนัดดานะคะก็มาร่วมแสดงความยินดี อุ้ยซับเหงื่อเจ้าบ่าวหน่อยสิทิชชู่อะ กับเจ้าบ่าวสาวคู่นี้ด้วยนะคะ
ตัวสวด โอ้

ไม่ไม่แล้วก็เอาพานอันนี้ให้เจ้าบ่าวหน่อย ให้ให้เจ้าบ่าว ไม่ใช่เจ้าบ่าว ให้ให้ ไอ้เพื่อนเจ้าบ่าว เอาซองมาด้วย

นะคะก็เป็นคุณบุ๋มปนัดดาค่ะ ที่มาร่วมแสดงความยินดีแล้วยังเป็น

ด้านหน้าหรือยังเจ้าบ่าว เหลืออีกซอง อีกซองหนึ่งข้างหลังเรามีอีกหลายประตูนะเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าบ่าวไปหามาก่อนหายืมมาก่อน
เอาเป็นคน ครับพี่ครับอ้าวประตูที่สองครับ ส่งเลขบัญชีเอาเด้อ ส่งเลขบัญชีเอานะ
เอาแรกบ้างได้ไหม เอาเล่าแรก

จะผ่านด่านนี้ได้ให้เลือกค่ะระหว่างหอมแก้มจับนมหรือจูบปาก
งานนี้นะคะ เจ้าบ่าวต้อง
จับนม ภารกิจนะคะ

พี่มัมหรือเปล่าหรือจะยังไงนะคะ
อาจจะมีคำไม่สุภาพออกไปนะคะคุณผู้ชม ขอจูบดีกว่า พี่บูบูจะจูบพี่หม่ำค่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ย เอารัวถ่ายรัวถ่าย
เป็นการผ่านประตูเงินประตูทองที่ เดี๋ยวถ่ายพร้อมๆกันทีเดียว
ที่ยังไม่ได้เห็นนะคะก็จะได้เห็นกันตรงนี้แหละค่ะ
หนึ่งสองสามเอ้ย เห็นกันหมดแล้วนะ เอ้ย ผ่านด่านประตูนี้ไปได้เลยนะคะ
การ โอ้ยยังไม่หมดเลย โอ้โหอีกเพียบเลย ฮะ

ถ้าไม่ได้บุ๋มเอ่อชงให้เนี่ยก็คงไม่ได้จูบปากกับเจ้าบ่าวแน่ๆเลย

ไม่ใช่ง่ายๆนะครับประตูนี้ครับ เค้ก ไม่มีเทปไม่มีเทป
เลย ฮะ ใครใครทรมาน ปั๊บอีกแล้วเอา ว่า ยังไม่เอายากนะ
ตามหาแบงค์สีเทากันแล้วนะคะ
สีเทากันแล้วนะคะ เริ่มประชุมกันแล้วครับ รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวผลิตแป๊บแป๊บ พี่

แล้วค่ะ ประตูเงินประตูทอง

ได้ก็ประตูที่ห้าหรือประตูที่หกแล้วนะคะ ตั้งแต่หน้าบ้านมาถึงตรงนี้นะคะ แม่หง เป็นสิบเลย ข้างหน้าอีก มีการประชุมกันระหว่าง ข้างหน้าสี่ เพราะว่าถ้าสองทีมแล้วจะไม่พอไม่ผ่านนะครับ เนี่ยเป็นสิบกว่า
เกือบสิบประตู นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเป็นสิบสองอะสิบสองประตู แบงค์สีเทามาแล้วนะคะ ฮะ

ไปเดินเราเดินไปสองคน ส่งรองเท้าไว้เลย ขอบคุณพี่เดือนพี่ดานะครับ เราเข้ามาในบ้านพี่ตุ๊กกี้แล้ว
ตอนนี้เดินเข้ามาอยู่ในบ้านของพี่ตุ๊กกี้แล้วนะคะ
เรายังมองหาเจ้าสาวไม่เจอนะคะ
ไม่รู้ว่าเจ้าสาวอยู่ไหนเอ่ย
สงสัยต้องอยู่ข้างบนแน่ๆเลย
นี้มันใกล้มาก ใกล้ที่จะบอกรัก รักดังๆ

มั้ง เข้าใจ พี่รักใครพี่ต้องบอกดัง ๆ ดังให้ พี่ พี่
รู้สึกว่าเจ้าสาวจะอยู่ในห้องห้องนี้แน่เลยนะคะ

ผ่าด่านประตูนี้ไปแล้วนะคะ

อีกนิดเดียวค่ะ อีก อีกสี่ประตูนะ
ประตูค่อนข้างใกล้กันมากเลยนะคะ
แจกของกันไปนะคะ ผ่านด่านง่ายๆค่ะกับด่านนี้
ประตูนี้ล่ะคะ ประตูนี้ก็ง่ายๆนะคะ

อีกสองประตูเท่านั้นนะคะ อีกอึดใจเดียวค่ะ จะได้เห็นเจ้าสาวคนสวยของเราแล้วนะคะ
ว่าวันนี้คุณตุ๊กกี้จะสวมชุดแบบไหน หลายคนก็ กำลังเฝ้ารอ

จะพาคุณผู้ชมพยายามพาเข้าไปเข้าไปเจ้าสาวนะคะ
สามปีจะกินไหม ให้ไปเลยให้ไปเลย เอาไหม ประตูนี้เปิดระยะครับประตูนี้สองสามสวดสวด ตายแล้ว
พ่อพ่อแล้วบาดเจ้าสาว อันนี้ไปไว้หัวหัวเตียง
พี่โม่พี่โม่นี่ครับ เอาไว้ อีกนิดเดียว
เข้าไป

พี่บูบูติดๆเลยนะคะ อะไรนะคืออะไร ก็
โอ้โหด้วยลีลาสุดน่ารักจริงๆนะคะ สมกับเป็นนักแสดงสาวอารมณ์ดีจริงๆค่ะ
ชวนเข้าไปโอเคค่ะ เจอกันแล้วนะคะ
นับว่าเป็นรอยยิ้มที่มีความสุขที่สุดเลยนะคะณวินาทีนี้
เจอเจ้าสาวแล้วค่ะ ดีใจหลายๆเลย
ใส่หลายๆเลยนะคะ รอพ่อก่อน พ่อใส่ของไม่ได้ไปไหน นะ
อ่าพร้อมครับ อันนี้นะคะก็จะให้ผู้ใหญ่นะคะได้ทำพิธี

คับแคบนิดนึงนะคะ แต่เราก็จะพยายามให้คุณผู้ชมได้เห็น
นี่เต็มไปด้วยรอยยิ้มจริงๆค่ะ
มา มาขอเจ้าสาวล่ะ ค่ะ
มันเต็มแล้ว จริงๆนะไม่ต้องขอไปด้วยเลย
มีการหยอก

ไปเลยนะคะ เจ้าบ่าวมาอยู่ข้างๆนะคะ

สร้างทอง เออถ้าบ่สร้างสร้างสิน สร้าง
เต้า ครับ เอาเอาให้

นะครับ อะ

คนวังสามหมอน่ะ ได้ข่าวว่าลูก ฮักเดียวใจ

โอ้ยกล้องอยู่ข้างหลังหันมาฝั่งนี้ด้วยค่ะฝั่งนี้ด้วยค่ะ

พ่อเสื้อเสื้อจะเวอร์ค่ะ

จบ กินน้ำไหมบู
เหนื่อยมันเหนื่อยรู้เลย เหนื่อย เอา

บิง อยู่ทั้งปี ผมว่าไม่ต้องไม่ต้อง
ปิดแล้วมั้งเปิดไว้อย่างนี้แหละ

ให้ถือไม่อยู่กันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแล้วก็

นี่